มามีความในใจแล้วเอาอิซาเบลล่ามาฝากพี่ไว้ นะดูให้เด็กมันหน่อย ได้
ตายแล้วเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง เรียบร้อยแล้วจะกินน้ำข้าวกินงูด้วย อุ้ย
ทำไงดีอยากหุ่นดีอะอยากหุ่นดี นี่

เนี่ยใช้ออกกำลังกายได้ที่สำคัญนะ

ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อมันแพง

ของน้าดีกว่าเฮ้ยนี่ไง

ลูกบอลทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

งั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันที่สองก่อนค่ะ
ลูกบอลสำหรับเด็กเล่นอันนี้

ลูกบอลเป่าลมราคาอยู่ที่

งั้นอันแรกนะลูกบอลยางของคุณนะ

ตัวช่วยมีก็ยังไม่ใช้แมนแมนคุยกันไปเลยนะ

และลูกเบายางลูกนี้ราคาอยู่ที่

สิบเอ็ดแม้แต่บาทเดียวนะ

แต่ถ้าสี่สิบเก้ากลับบ้านทันทีค่ะ

ลูกเบายางของคุณราคาอยู่ที่

เฮ้ย

ผ่านข้อที่สองมาแล้วแบบชิลๆสบายๆ

ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย ได้กลิ่นไหมครับกลิ่น

ไอ้ยา ไม่เห็นอุปสรรคเลยครับแถวนี้

ตอบถูกมาได้ชิวจะคุยอะไรก็ได้

มูลค่าจำนวนเงินยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก

คุณตัวช่วยยังอยู่ด้วยสบายเลย
ถ้าตอบได้แปดข้อนะเงินหนึ่งแสนรอพวกคุณอยู่ เอาละค่ะข้อต่อไปค่ะคำถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหน ครับ
ราคาถูกที่สุดและของ

เลือกมาค่ะ แนบเลยแนบเลย ได้ได้ เมื่อกี้บอกรถติดรถติด

แสดงว่าเขาชอบ เออ

จับปลั๊กไฟตายแล้วผมบอกให้เออ

ไม่ได้เลยค่ะ พอแล้วเป๊ก ค่ะ อันนี้ นี่คืออะไรพ่อ นี่อะไรเขาเรียกอะไร ฮะ
มีชามตาไก่นะสามแบบด้วยกันนะคะ

สวยงาม เคยกินก๋วยเตี๋ยวไหม
นี่ กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ใบใหญ่คุ้มนี่กินได้ทั้งบ้านครับ

ราคาถูกมากเมื่อกี้เป็นไงของพี่เป็นไง

เป๊ะ ครับ นี่ แจ่มครับผม ครับ
มีจานรองด้วย ที่สำคัญถูกที่สุด
จะบอกว่าของพี่เนี่ยถูกจริงนะเป็นจานขนาดเก้านิ้วครับผม

กว่า ของน้าถูกสุด ของน้าถูกสุด ของพี่ถูกกว่า ของพี่ถูกกว่า พี่ถูกกว่าพี่บอกเอาละเอาละเอาละผลิตภัณฑ์จากตาไก่ทั้งสามแบบนี้นะคะ
เป็นคำถามข้อที่สามของคุณตูนและคุณแม็กซ์ค่ะ
คำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาทค่ะ
ของตาไก่ทั้งสามชิ้นนี้ค่ะชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
ไปค่ะปกติขันกันไหมคะสามคน

ไม่รู้สิคุณแม่คุณตูนเป็นวัยรุ่น
ปกติเวลาทานอาหารที่บ้านเนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้ภาชนะแบบนี้

ใช่แล้วบ้านผมจะมีเยอะมาก คลาสสิกเนาะ
ผมโตมากับสิ่งพวกนี้ อ่า

ใช่ที่ผมพูดจริงๆ โอ้โหตอนเด็กตัวเล็กเหมือนกันนะเนี่ย
เออไม่ใช่อันนั้นอันนี้ ค่ะ อ๋ออันนี้เหรอ

สองอันเนี้ยราคาน่าจะใกล้ เคียงกัน ครับใกล้เคียง

คุณนี่คุณคุยกันเฉยทำไมบรรยากาศดูโรแมนติก

นี่ถ้าคุณกระหนุงกระหนิงกันอีกแป๊บนึง

แบบไหนถูกที่สุดคะคุณแม่คุณตูน

เฉลยจานกลมเก้านิ้ว ของชามตาไก่

ชามกลมแปดนิ้วจากตราไก่

เอาล่ะชุดกาแฟพร้อมจานรองจะต้องถูกกว่าเจ็ดสิบเก้าบาท
และชุดแก้วกาแฟพร้อมจานรองตราไก่อยู่ที่ราคา

ถูกกว่า

เฮ้ย คุณ คุณตอบถูกอีกแล้วอะ
ชุดแก้วกาแฟพร้อมจานรองตราไก่ถูกที่สุดค่ะ

ผ่านมาแล้วค่ะข้อที่สามตอนนี้มีเงินสะสมแล้วค่ะ

มูลค่าเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

เอาล่ะ แหมคนเข็นนี่หน้าหวานเยอะมากนะคะ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์จากฟาเซนต์ค่ะ

นั่นเอาไว้ช่วยสำหรับอุดตันตรงแบบซิงค์ล้างจานอะไรพวกนี้

อันแรกค่ะสเปรย์ขจัดกลิ่นสัตว์เลี้ยงค่ะ
พี่ฉีดประจำบอกเลยว่าใช้ดีมาก
ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตรค่ะ
ช่วยกระจัดกลิ่นเหม็นอับ

สังเกตดีครับพี่ไม่มีหมัดเลยค่ะมีแต่ผมงอกเห็นป่ะ
อันที่สองค่ะกล่องดูดความชื้นสีม่วงค่ะ
ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรกลิ่นหอมสดชื่น

น้ำยาขจัดท่อตันและชะโคกตันสีเหลืองค่ะ

แก้ไขการอุดตันของท่อน้ำทิ้งจากเศษอาหารสบู่ไขมันและสิ่งสกปรกต่างๆค่ะ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างกันทั้งสามแบบนะคะ
คำถามเหมือนเดิมค่ะนี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะ
มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้ค่ะ
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ